มัดผมคาดผมเหมือนเต๋าสมชาย

เป็นดีเจที่ดังที่สุดในประเทศไทย

อยู่ดีมาพูดอย่างเงี้ยเราสองคนก็เฮ้ย
ลักเลิกลักละความหล่อเราได้เฉิดฉายแล้ววะไอ้
เอ้ย เอาไม่ถ่อมตัวซะหน่อยเหรอ?
ไอ้น้องนิวไง น้องนิวเคลียร์เนี่ยเป็นคนแรกที่เปลี่ยนเปลี่ยนทัศนคติ ที่ว่า อ่า ครับ
มันไม่มีรักจริงหรอกมันไม่มีใครรักเราจริงหรอกไม่มี
แต่นิวอะมันทำให้รู้สึกว่ามันมีรักแท้มันมีอยู่จริง

โอ้โห พี่เอ่อติดต่อมาประมาณอะสามปีเศษแล้ว

ไม่ได้ฆ่าหรอกพี่เออคือตอนนั้นมาแบบแผงสดอยู่
โอ้โหพี่อยากไปมากเลยตอนนี้เออเลือดนองเลือดนองอยู่ตอนนี้พี่

เป็น สี่สิบสี่ ปีที่ถือว่าดีที่สุดในชีวิตไหม?

ใช่ คนชอบถามว่าเฮ้ยถ้าย้อนเวลากลับไปได้ไปแก้อะไรไหมไม่มีนะ

ใช่ชอบชอบทุกบาดแผลที่เจอมา

คุณเติบโตในครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์แบบ

ไม่สมบูรณ์แบบแต่เหมือนจะสมบูรณ์แบบ
ครับ ไม่สมบูรณ์แบบอาจจะพ่อแม่ไม่ไม่ได้ครบครันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คืออย่างนี้มันตลกคือจะว่าสมบูรณ์แบบก็สมบูรณ์แบบ
เพชรจ้าคือคนไทยไหมร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
คนไทยพี่คนจีน คนไทยซื้อขายจีนนะ

อ่าผมคือผมว่าโตมาโดยมีมีพ่อ แล้วก็มีแม่อืม

อ่าคือแบบแม่งดรา ม่าสุดๆอะ อ่า อ่า

ทำให้เราอะไม่มีความรู้สึกว่าว่าไม่ใช่ลูกของแม่

ตีอกชกตัวไหมหรือว่ารู้สึกว่าแบบโอ้โหมาหลอกฉัน
ไม่ไม่ไม่ตีอกเลย ตลก

เป็นแล้ว อยู่ Virgin Hit เก้าสิบห้า
เมาแล้วดูดบุหรี่ยืนดูรูป

ครอบครัว ใช่รูปเนี้ยมันแขวนอยู่ในบ้านเนี้ยมาตั้งแต่ผมเกิด อ่า อ่า

นี่อ่านี่แม่แม่เราอยู่นี่แม่เราอยู่นี่

พอเลื่อนลงมาดูข้างล่างเหมือนวันนั้นอะอ่านทุกบรรทัดอะ

วันมรณะ ยี่สิบเก้ามกราคม ปีสองพันห้าร้อยนี่นี่นี่ เฮ้ย นี่มันวันเกิดกูนี่หว่า อืม อ่า ครับ
แล้วแม่กูมานั่งตรงนี้ได้ไงไม่ไปนอนโรงพยาบาลวะ
คือภาพมันแบบเอ้ย ใช่ เหรอวะ เออถ้าเป็น Apple ก็กูอยากจะซูมขึ้นมาว่า เออ อ่า

เออทำไมหมาม้าไม่ไปนอนโรงพยาบาลวะ

ใช่ใช่แล้วก็ผ่านเรื่องนี้ไป
คุณฝันเคยเป็นอยากจะเป็นดีเจ
ตั้งแต่เด็กๆไหมความฝันแรกของคุณคือความความฝันอยากเป็นอะไร ไม่
ไม่ผมไม่อยาก ผมไม่อยากเป็นดีเจผมไม่รู้เลยซ้ำว่าดีเจแม่ง ทำอะไร

ใช่ รู้แค่ว่ามันเปิดเพลงอะแต่ผมเป็นคนไม่ไม่ฟังเพลงจากวิทยุ

ใช่ คือที่มาเป็นดีเจเพราะว่า ผมอะ จับพลัดจับผลูอืม
คือตอนนั้นถ้าเล่าย้อนก็คือว่าเรารู้แล้วว่าเรา ปีที่ห้าที่จะเรียน
พ่อต้องไม่ไม่จ่ายค่าเทอม ยังไงก็งานเข้า บวกกับผมเป็นคนทะเยอทะยาน อืม อ่า
ก็คือว่าทุกครั้งที่ขอเงินพ่อ พ่อเนี่ยจะแบบบ่นเรารู้สึกเหมือนเป็นขอทานทุกครั้งที่ขอเงิน ครับ
งั้นกูต้องหาเงินเอง

ยุคนั้นก็เป็นยุคที่แบบ ทำยังไงวะจะมีเงิน อืม
ยุคนั้นเป็นยุคที่วัยรุ่นชอบเดินสยาม ไปหาพี่พจน์อานนท์ ใช่

ไปเดินหาแต่ไม่เคยเจอ ผมบอกพี่พจน์อานนท์ไว้ตรงนี้เลย
มัดผมคาดผมเหมือนเต๋าสมชาย

โหนั่งอยู่ตรงบันไดสยามรอพี่พจน์อานนท์ไม่ไม่มี
ไม่เจอเลยพี่พศแบบสงสัยเด็กเต็มสังกัดแล้ว

จนกระทั่งมีเจ้าอื่น
มีเจ้าอื่นเรียกไปถ่ายโฆษณา ครับ
โฆษณาก็ ก็เลยได้มาเป็นแบบเหมือนแบบนายแบบโฆษณา อ๋อ
เข้าหัวแต่ ก็ไม่ได้คิดอะไรอีก อา

ร้านเหล้าก็ดีอยู่แล้ว เงินก็เยอะ

เราก็อ้าวหลังจากนั้นเราก็อะ
ลองสักตั้งหนึ่ง ลองสักตั้งหนึ่ง อ่าอ่าอ่าอ่า

แล้วเรามาเรียนหนังสือเราจบ จบได้เกรดดีๆ

การแข่งเนี่ยมันก็คือการไปเข้าไปสอบ
เหมือนที่เราไปสอบที่มหาลัยนั่นแหละ อ่า

ซื้อวิทยุมาเลยสองเครื่อง
ตอนสมัยก่อนยังเป็นเทปอยู่นะน้องๆ

แต่ถามว่าผมไปฟังไหมว่าดีเจมันพูด

เพราะว่าฟังแล้วไม่เข้าใจ

หวังว่ารถที่ติดก็จะฟังเพลงนี้ไป
ก็จะช่วยผ่อนคลายได้นะครับ

เฮ้ยไม่เอาไม่ฟังแล้วกัน
แค่กูรู้ว่าเดี๋ยวกูจะพูดเข้าเพลงออกเพลงอะ

ก่อนจะพูดเนี่ยการเป็นดีเจมันจะมี pattern ว่า
หนึ่งครั้งต่อการเปิดไมค์คนฟังต้องได้ประโยชน์จากสิ่งที่มึงพูด
เพราะฉะนั้นมึงต้องหาเรื่องอะไรก็ได้มาเล่า
ให้ตลกสนุกแล้วมีความรู้

แต่พี่วูดดี้เนี่ยเป็นพิธีกรเบอร์หนึ่ง

แกบอกว่า หลักการง่ายนะ ทุกครั้ง
จะสังเกตว่าผมหัวเราะทุกครั้ง

นี่โอ้โหวันนี้

มันจะมีความรู้สึกอุ้ยไอ้ตรงนี้มันสนุก

เออ มันอารมณ์ ดี ใช่ ผมว่าเขียนเลย น่า สนใจ

ของรายการเราเป็นรายการตลก

ดังที่สุดในในยุคสมัยหนึ่งเลยนะ
อันนี้ก็ต้องให้เครดิต
ผู้บริหารพี่ลีน่า

ผมจัดเสาร์ไอ้ภูมิจัดอาทิตย์ อ่า

เป็นการจัดคู่กันครั้งแรก ครับ

แต่เราไม่เคยทำงานวิทยุคู่กัน

พี่เราก็มองหน้ากันเอาไงวะ ห้องครัว ก็ไปห้องครัวไว้ตอนขึ้นข่าว ผมไปหยิบขวด ตะหลิวไอ้เหี้ย
เราก็เข้าสู่ยุค original ดิวะ โอเค

เราก็จัดผ่านกันไปสี่ชั่วโมง อ่า

วันรุ่งขึ้นผู้บริหารโทรเรียกเข้าไป

ตอนนั้นคิดในใจใช่ ไหม เรา คิดในใจ โดนแน่โดนแน่แน่

คือลึกคลื่นของเราอาจจะโดนปิด

มันอันตรายมากนะการที่พวกเธอแบบ
อยากจะพูดอะไรก็พูดโดยไม่มีสคริปต์อะไรแบบเนี้ย
อ่า พวกเราก็ก้มหน้าขอโทษขอโทษขอโทษ

เขาก็เลยบอกว่า เอางี้เดี๋ยวเราจะรัดเรื่องนี้มาประชุมกัน ครับ อืม
เขาก็เอาเรื่องนี้ไปประชุมกับทางต่างประเทศ
เสร็จเขาก็เรียกเราไปในห้องเย็นอีกวันหนึ่ง
เป็นห้องเย็นเลยนะ เป็นเหมือนห้องที่แบบสอบสวนคดีความในหนังเกาหลีอะ อ่าอ่าอ่า
มีไฟอยู่ดวงหนึ่งห้องแม่งเย็นๆ

บอกว่า เราจะทำให้คุณสองคนเป็นดีเจที่ดังที่สุดในประเทศไทย
Commit ไว้เลย อา commit เลยอยู่ดีมาพูดอย่างเงี้ย
เราสองคนก็เฮ้ย ความหล่อเราได้เฉิดฉายแล้ววะไอ้เหี้ย เลิกลักเลิกลักละ

ไม่เพราะว่าเราก็เซลล์ของเราครับดีเจมันจะเป็นพวกที่มีอิโก้มีความเซลล์

ใช่คือพี่เขาเล็งเห็นแล้วว่าเฮ้ยว่าเราแม่งเจ๋งอะไรอย่างเงี้ยอะ อ่า
แต่มีข้อแม้ว่าคุณจะต้องถูกเหมือนเข้าคอร์สอบรม

เพราะพวกมึงอะมันหยาบสถุนระยำตำบอลมาก

สุดท้ายสันดานไอ้สองตัวเนี้ยอ่า

ผู้บริหารเมืองนอกบอกมันง่ายนิดเดียว
ที่อเมริกาเนี่ยมันจะมี
นักจัดรายการวิทยุที่มันหยาบมาก อืม

ควบคุมโดยการไม่ไปพูดอะไรนะ

แต่มีเครื่องเซ็นเซอร์อีกตัวหนึ่ง

พูดอย่าพูดเฮียฮาไอสัตว์

มันจะดูดหายไปประมาณเสี้ยววิ

ซื้อมาเพื่อภูมิแห่งเพชรจ้า
จุดเริ่มต้นของการเป็นคาสโนวาของคุณ

มันมาตอนที่ผิดหวังกับความรัก

พูดเป็นเล่นนะ ผมไม่เคยผมไม่เคยประสบความสำเร็จกับความรัก
นี่เป็น story เดียวกับดีเจภูมิเลยนะ

มันเรียกว่า อกหักก็ได้ ผิดหวังก็ไม่เชิง ครับ
คือมันไม่ประสบความสำเร็จสักครั้งอะ อืม
แฟนแต่ละคนผมคือคบเก้าปีสี่ปี สาม ปี ห้าปี โอ้นานนะ ยาวๆทั้ง นั้นนะ
เวลาไปเรียนก็ไปเฝ้าเขาทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ทำหน้าที่ปกติของของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่มีความรัก
แต่มันไม่เคยประสบความสำเร็จเลย ใช่ เลย
จนกระทั่งเราเริ่มรู้แล้ว

มัน มันไม่น่าจะมีใครที่แบบ อยู่กับเราได้แบบไปตลอดจริงอืม

ขั้นตอนอะไรให้มันวุ่นวายทำไม

เราแบบคบกันแบบเรื่อยๆนะไม่ซีเรียส

ใช่คือแบบไปได้ก็ได้ไม่ได้ก็ยุติ

เราเลยรู้ว่า อ๋อ มันเป็นแบบนี้

ใช่ใช่ภูมิเขาภูมิเขาแฟนน้อย

ส่วนใหญ่คนในวงการหรือคนทั่วไปครับ

ส่วนใหญ่เป็นนางเอกหรือว่าเป็นคนในวงการเดียวกัน

มีทั้งเป็นนางเอก คนในวงการเดียวกันและมีคนปกติทั่วไปครับ

หรือเป็นที่พรหมลิขิตหรือว่าเป็นที่ดวงเรา

เออบางทีอย่างที่ผมบอกเขาอาจจะ

บางทีเขาอาจจะเบื่อเราก็ได้ อ่า ครับ
สุดท้ายมันก็เลยต้องทะเลาะกัน

แต่แค่รู้ว่าไปต่อกันไม่ได้แค่นั้นเอง ไม่
ไม่ใช่ทุกครั้งทุกๆหกเดือนเราคุยเรื่องแต่งงาน

ทำให้คุณคุณมีรักที่มันมั่นคงเมื่อไหร่

น้องนิวเคลียร์เนี่ยเป็นคนแรก

เปลี่ยนทัศนคติที่ว่าเฮ้ยมันไม่มี
แต่นิวอะมันทำให้รู้สึกว่ามันมี

ก็เลยเปลี่ยนเลย

นิวทำให้รู้สึกว่าอ๋อมันมีรักแท้อยู่เว้ย

อุ่นใจ สบายใจอืม

เพราะว่าเขาดูกับคุณดูจะแตกต่างกันโดยสิ้น

เพราะว่าของของเราเราต้องชอบสิ
อ่าแบบผู้หญิงก็จะมีความงอแงเป็น ใช่ใช่

ผู้ชายส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยชอบให้งอแง

นิสัยงอแงเนี่ยมันก็เป็นเสน่ห์ของเขา

ที่ต้องจ่าย ใช่ใช่แต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
ครับ วันที่ขอเขาแต่งงานนะฮะคิดอะไรอยู่อะกำแพงเหล่านั้นมันทลายลงได้ยังไง ใช่มันมัน
จริงๆมันมันทลายไปหมด ก่อนแล้ว เพราะเรื่องพวกนี้มันต้องใช้เวลาในการ
ละลายพฤติกรรม ในการดูกันและกัน
เรามองแล้วว่า ผู้หญิงคนเนี้ย คือเฮ้ย

ถูกต้องละแม่ของลูกแล้วดีแล้วแหละ ครับ
Perfect แล้ว เขาก็ต้องมองเรา อืม
เวลาผู้ชายไป ขอ แต่งงานผู้หญิงเขาก็ต้องมองว่าเอ้ยใช่ ใช่ใช่
ไอ้ผู้ชายคนนี้มัน มันน่าจะอยู่กันได้นะ อ่า ใช่ ใช่

จำได้จำได้พี่ จำได้จำได้หมดเลยใช่ เคารพ
นัดเพื่อนนัดฝูงเตรียมหลอกเขาว่า อืม

ว่าเวลาเราไม่อยากแต่งงานเมื่อต้องแต่งงานอย่างที่เราต้องการนะครับ
อยากจะใช้ชีวิตคู่กับผู้หญิงคนนี้ละวันหนึ่งมันจะเลิกรา มีภาพเหล่านั้นไหม?

ใช่พออยากแต่งงานวันหนึ่งเออมันมีเสียวสักแวบว่าวันหนึ่งฉันต้องเลิกกับคนนี้ ไม่มีไม่มี
ของผมนี่คือบอกเลยว่าไม่เคยคิดว่าต้องเลิก เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้
เพราะเราตัดสินใจมาดีมากเราดูกันและกันมา

นานพี่โคตรนานเลยอะเจ็ดปีเปล่าไม่รู้อะ นานมากเราดูกันมาแบบ อืม

โคตรมั่นใจ มั่นชัวร์เลยอะ เออไม่มีทางเลิก อืมครับ
ต่อให้หน้าไหนเป็นไพ่หน้าไหนก็ไม่มีโจ๊กเกอร์โผล่มาแน่นอน แน่นอน

แล้วพอมีไทก้า และหลังจากนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไปปะ อ่า

มันคือลูกก็คือเรื่องหนึ่ง

คือสำคัญมาก

คนในวงการเขาจะมากล้าคุยกับผมเหรอ

ไม่เดี๋ยวเขากลัวว่าเป็นข่าว ใช่ไหม อ๋อ
หลังจากนี้จะแต่งงานอีกไหมมีความคิดจะแต่งงานไหมผม

อยากมีลูก เนี่ย แต่งแต่งได้แต่งได้เออเพราะอยากมีลูกเพิ่มแต่ว่าชีวิตลูกมันยากนะ